ทุกผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าให้ต่อนะฮะ
เรื่องของหลานสาวกับน้าชาย ค่ะ
ที่ว่าหลานเนี่ยขี่จักรยานยนต์ข้ามจังหวัดมาชกหน้าน้าเลยใช่ไหม
เพราะว่าน้าเนี่ยไปทำร้ายลูกสาวเรื่องเปิดประตูบ้านเสียงดัง
ค่ะ ลูกสาวก็มีศักดิ์เป็นหลานอันนั้นเขาก็เป็นตา
คือต่างฝ่ายต่างแจ้งความกันไปมานะฮะ ใช่ค่ะ
วันนี้ตำรวจนัดเจรจากลายเกลี่ยกันได้ความว่ายังไงเนี่ย
แม่เดี๋ยวไปดูวินาทีที่เจอที่โรงพักหน่อยนะฮะ
เขาเอาในครัวที่ผมทำไว้เอาไปทำห้องนอน
แล้วผมต้องไป ต่อเติมตรงรั้วบ้านทำในครัว
แล้วผมจะทำยังไงอะ ก็ถ้าไม่อยากอยากขึ้นมาในครัว
ลื้อข้างล่างค่ะ ตามที่คุยกัน เพราะยังไงเนี่ย
แยกบ้านไม่ได้อยู่แล้วล่ะถึงจะมาทำสัญญาอะไรต่างๆ
แล้วแต่สุดท้ายถ้ามีความรู้สึกไม่ดีต่อกัน
ใส่อารมณ์กันเดี๋ยวก็ ก็หนูขอแค่เขาไม่ต้องมายุ่งกับลูกหนูอีก
คือต่างคนต่างอยู่ประตูบ้านมันก็ปิดมาตั้งนานแล้ว
ขอแค่ไม่ต้องมาแขวะลูกหนูได้ไหมไม่ต้องมาแจกของลับกลางค่ำกลางคืนอะ
ไม่ต้องเก่งได้ไหม ไม่ต้องไปยุ่งกันอย่างนั้นดีไหมพี่
ใช่เพราะว่าหนูไม่เคยยุ่งกับเขาเลย แต่บ้านใหญ่ผมต้องขึ้นได้

หนูจะลืมเรื่องทุกอย่างเลยคือต่างคนต่าง
อยู่ และจะไม่มีการด่าแขวะจะไม่มีการอะไรทั้งสิ้น
ลาปรับใจกันนิดนึง หนูอยากจบค่ะหนูอยากทำมาหากินแล้วหนูเหนื่อย
อนกันครับอยากจะมาหากินเหมือนกัน
แต่ บ้านหลังนั้นผมขึ้นไม่ได้ผมก็ไม่ยอม

หลังจากเมื่อวานเป็นกาวใจไม่สำเร็จ

สพบังปะอินนะครับที่พระนครศรีอยุธยา
นี่หลานสาวนะนุ่นน้าชาย
แล้วข้างหลานสาวมีลูกสาวของหลานอยู่

มูลเหตุมันก็ทางฝั่งของหลานสาวเนี่ยนะฮะ
บอกว่าน้าชายนี่มา มาดุมาด่ามาทำร้ายลูกเธอได้ยังไง
หาว่าลูกเธอเปิดประตูเสียงดัง
พอลูกบอกแม่นี่เธอขี่จักรยานยนต์ข้ามจังหวัดมาหาลูกเลยนะ

มาถึงเจอน้าชกน้าก่อนเลย

ต่างฝ่ายเขาก็ต่างไปแจ้งความกัน
เมื่อวานติตามไปหาที่บ้านเนี่ยที่อายุทยาเนี่ย
ทำให้พบว่าบ้านหลังนี้เขาเป็นเนื้อที่เดียวกัน
มีประตูเข้าออกประตูรั้วอยู่ประตูหนึ่ง
แล้วมันแยกบ้านออกเป็นสองปีกใช่ไหม
มีบ้านหลังใหญ่ที่ฝั่งทางหลานกับลูกสาวเขาอยู่
กับอีกบ้านนึงเนี่ยเป็นอีกปีกหนึ่งทางน้าชายเขาอยู่

นี่ประตูนี้นะฮะ
เมื่อวานเขายังลองเปิดปิดให้กับติ

แล้วน้าชายเขาก็เลยนี่โผล่มาหาตีว่ากับผม

แต่ว่าพอเปิดแล้วเปิดไม่ดีเนี่ย

ก็เลยวันนั้นผลักไปแค่นี้เอง
ผลักลูกของหลานก็เป็นเหรนนะฮะนี่ฮะ
นี่แม่เขาก็เลยพูดให้มันจริงหน่อย

ติหมุนเลยปิติจะไปทางไหนก่อนดี
ส่วนตัวน้องที่ที่เป็น
คนที่ถูกผลักวันนั้นก็ยืนอยู่แถวนี้เนี่ยนะฮะ

พนักงานสอบสวนสพบังปะอิน

มาเจรจากลายเกลี่ยกันนะครับ

เสื้อสีแดงส้ม
ชื่อคุณชาวลิศนะฮะมากับภรรยา
อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นหลานสาวนะฮะ

พนักงานสอบสวนบอกว่าเอามาคุยมาเจรจากลายเกลี่ยกันก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่า
ตอนนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็แจ้งความไปมาระหว่างกัน ทางฝั่งของ

น้าเนี่ย มามาผลักมากระชากคอเสื้อลูกสาวของเธอ แต่ทางฝั่ง
น้าชายก็บอกว่าหลานสาวเนี่ยพอรู้เรื่องเนี่ยมาถึงก็มาชก
หน้าน้าเหมือนกัน ตำรวจก็พยายามนะ ให้ คุยกันดีๆลดทิฐิกันนะ
เหมือนที่ท่านได้ยินเมื่อสักครู่นี้ฮะ พันตำรวจโทธีรกุลแฝงฤทธิ์หลงนะ
ท่านเป็นสารวัตรสอบสวนของสพบังปะอินท่านก็บอกว่าเออยังไงแหม
ก็บ้านก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันไม่ใช่เหรอมันก็ต้องอยู่ด้วยกันอะ
ลดที่ถี่กันหน่อยไหมล่ะลองคุยกันดีนะคือบ้านเนี่ยมันเป็นมรดกตกทอดอะ
เขาก็เลยเนี่ยมันมันต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ทั้งสองฝั่ง ก็ต่างอ้างเหตุผลของตัวเอง
คือเมื่อกี้ก็ได้ยินใช่ไหมต่างฝ่ายต่างบอกอยากจะทำมาหากินละต่างคนต่างอยู่
แต่มันก็มีข้อแม้อยู่ ทางฝั่งของหลานสาวบอกต่างคนต่างอยู่ก็ได้
แต่ว่าน้าเนี่ยห้ามขึ้นมาบ้านใหญ่นะ น้าก็บอกอาจจะไม่ให้ขึ้นได้ยังไง
ก็บ้านใหญ่มัน บ้านตั้งแต่ รุ่นพ่อ รุ่นแม่ มรดกตกทอดจะมาห้ามไม่ให้ขึ้นได้ยังไงต่อเติม ตรงรั้วบ้านทำในครัว
เห็นไหมน้าเขาอยู่ปีกนู้นแล้วมีฝั่งที่เป็นปีกบ้านใหญ่
คือคุณมนฤดีเนี่ยฝั่งหลานสาวเนี่ยบอกว่าขอให้มีการลงบันทึกเป็นลายลักษณอักษรเอาไว้ต่อหน้าตำรวจ
ว่าจะต่างคนต่างอยู่เลิกราวีกันอย่ามายุ่งเกี่ยวกัน
และไม่ให้น้าเนี่ยคือนายชาวลิศเนี่ยมายุ่งกับครอบครัวเธออีก
คือห้ามเข้ามาในตัวบ้านฝั่งนี้เลยฝั่งที่ลูกสาวเธออยู่
เพราะเธอเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกเพราะว่าลูกเนี่ยต้องอยู่คนเดียว
ต้องไปทำงานที่อื่น นะ แล้วอีกฝั่งนึงเนี่ยฝั่งน้าชายเนี่ย
มาอ้างว่าเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยอ้างอย่างนี้ไม่ได้หรอก
คือเพิ่งโอนสิทธิ์เป็นชื่อน้าเนี่ยเมื่อเมษายนที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเนี่ยลูกหลานเขาอยู่กันมาตลอดแล้วเพิ่งได้สิทธิ์เมื่อเมษายนที่ผ่านมา
มาไล่คนอื่นที่อยู่ในบ้านได้ยังไง แต่คุณชาวลิต บอกว่าตัวผมมีสิทธิ์ในบ้านทั้งหมด
เพราะพ่อยกให้ผมเป็นเจ้าของบ้าน แล้วไอ้บ้านหลังที่ว่าน้องสาว
หลานสาวกับลูกสาวของหลานอยู่เนี่ย เป็นบ้านที่ เขาเป็นคนสร้างมาตั้งแต่ต้น
แล้วจะไม่ให้เขาเนี่ยขึ้นบ้านได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้
นี่คือเอาเป็นว่า อ้างกันไปอ้างกันมาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะฮะ
หาข้อตกลงไม่ได้นะครับทุกผู้ชมครับตำรวจก็เลยบอกเอาอย่างนี้
เมื่อตกลงกันไม่ได้ก็แจ้งข้อหาทั้งสองฝ่าย
ฝั่งคุณมรดีบอกไม่เป็นไรยินดีพร้อมเสียค่าปรับเรื่องทำร้ายร่างกาย
แต่ฝั่งนายชาวลิตบอกไม่เสียถ้าจะเสียนู่นเลยขอไปเสียในชั้นศาล
ให้ศาลเป็นคนตัดสินนี่เรื่องก็เลยเป็นอย่างนี้ทางคดี
ท่านผู้ชมฮะหลังจากที่หาข้อยุติตรงนี้ไม่ได้นะครับ
คงต้องไปจบที่ศาลเนี่ยฮะ เราก็เลยตามไปดูต่อว่าเออไปถึงบ้านแล้วเขาจะเป็นยังไงกันต่อ
ก็ยังตกลงกันไม่ได้อยู่ดีนะตำรวจต้องมาส่งที่บ้านกันเลยนะ
ลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
จุดประสงค์ของเราที่อยากจะขึ้นไปเพราะอะไรครับ?
ผมดูแลอยู่นะครับ บ้านอะ ดูแลใคร ดูแลใครคะ

ไม่จับครับไม่จับ เจอกันที่ศาล ใช่ครับ จบ ตัดญาติขาดมิตรกันเลยเหรอฮะ ค่ะ ไม่นะ

เห็นเมื่อวานบอกจะเอาอะไรมากั้นกลาง

แต่ที่สุดแล้วเนี่ยคดีคือก็ไปว่ากันต่อในชั้นศาล